อ่าคุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกเนอะ
เขาบอกว่าอยู่ดีขับมาเกิดอาการป่วยกำเริบ
แล้วทำให้รถมันเสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้
แล้วมันไปตกไอ้ตรงเหมือนกับแบบหนองน้ำข้างทางอะ ค่ะ
ตัวเขาเองเขาก็ติดอยู่ในนั้นนะคะแต่โชคดีนะคะสุดท้ายเนี่ยมีพลเมืองดีเนี่ยขับรถ
นะครับช่วยเจ้าตัวออกมาได้เอาเรียกได้ว่ารอดวุฒิบอุ่นแบบนี้แหละค่ะ
เนี่ยเสียหลักพุ่งตกลงข้างทางแบบนี้แหละค่ะ
คนขับคือนายเรืองเดชมหายศปัญญาอายุสี่สิบสองปี
เจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่ข้างหนองน้ำโอ้เห็นรถตัวเอง
แล้วตัวเองเองก็หมดเรี่ยวแรงด้วยหายใจเหนื่อยหอบนะคะ
ตอนนั้นมีชาวบ้านเขาบอกเขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงดังรถประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยพากันวิ่งออกมาดูแล้วเห็นรถกระบะสีดำคันนี้
พุ่งตกน่ะหน้ารถมันทิ่มลงไปที่หนองน้ำแล้ว
คนขับน่ะมีพลเมืองดีเขาขับรถผ่านมาเขาก็เลยลงไปดูแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ
นำตัวนายเรืองเดชออกมาจากตัวรถได้แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัย
คนขับบอกว่าเนี่ยให้โทรศัพท์แจ้งแม่ให้หน่อยนะคะ
ทางด้านของนายเรืองเดชเนี่ยเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าตัวเขาเองอะ
มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันตอนก่อนเกิดเหตุขับรถมาดีดีนั่นแหละ
มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอมาถึงตรงจุดนี้นะคะ
มันควบคุมรถไม่ได้และสุดท้ายรถมันเสียหลักค่ะ
แล้วก็พุ่งตกลงไปแบบนั้นเจ้าตัวบอกแบบนี้โอ้โหสภาพดูเขาสิคะ
เขาบอกเขาพยายามตะเกียกตะกายออกจากรถนะแล้วได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าผากในปูด
บวมก็เจ็บไปทั้งตัวแล้วค่ะลองฟังเสียงเจ้าตัวค่ะ
เอารถไม่อยู่ ออกมาเอารถไม่อยู่ใช่ไหมพี่ปกติวิ่งเส้นนี้บ่อยไหมครับ ไม่ค่อยบ่อยใช่ไหม แล้วเราออกมาได้ไงอะพี่ ออกมาได้ไง คานออกมาเหรอ ไม่ ไม่ ตายออกมา คานมาหมุนหมุนหมุนหมุน ไปพันไปไม้พันเกือบจะ จะหายใจไม่ได้ ครับ เกือบหายใจไม่ได้ใช่ไหมพี่ อ่านี่แหละค่ะ

ตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวเจ้าตัวเนี่ยไปสอบสวนหาสาเหตุก่อน
ว่าตกลงแล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีเนี่ยรถมาเสียหลักนะคะ
วูบหรืออะไรหรือเปล่าเนาะอืม ค่ะอ่าส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้